รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เตรียมที่จะเข้าหารือเพื่อขอความชัดเจนนะครับ
หลังจากที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.
ไม่เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติกีฬามวย
แล้วก็พร้อมสนับสนุนหากมีการขออนุญาตและก็ทำตามระเบียบ
ยืนยันว่าหากฝ่าฝืนถูกจับกลุ่มแน่นะครับ
กรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นจัดให้มีการชกมวยข้างถนน
บริเวณลานกีฬาใต้ทางด่วนแยกมหานครจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
ว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและไม่ปลอดภัยต่อชีวิต
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันนะครับว่า
พร้อมที่จะสนับสนุนการเล่นกีฬาชนิดนี้
หากมีการขออนุญาตการจัดเล่นกีฬามวยจากกกทให้ถูกต้อง
เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าการจัดการแข่งขันของกลุ่มดังกล่าว
ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบของกกท.
เช่นไม่มีการตรวจสุขภาพนักมวยไม่มีแพทย์ประจำสนาม
ไม่มีการทำประกันชีวิตและอุบัติเหตุให้คู่ชก

ผู้จัดการแข่งขันจะต้องรับผิดชอบและถูกดำเนินคดีอาญา
ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พร้อมสั่งการให้ทุกสอนอตรวจสอบในพื้นที่
ห้ามจัดกิจกรรมที่ไม่ถูกกฎหมายในลักษณะนี้
ไม่เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติกีฬามวย
จากนักชกไม่มีสังกัดและไม่มีการชกเพื่อชิงเงินรางวัล
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานระบุว่า
จะเข้าหารือกับกกทเพื่อขอความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวอีกครั้ง